อากาศก็ดีฝนก็พร่ำลงมา
ฝ่ายชะลอน้ำที่สร้างเอาไว้เสร็จเรียบร้อยพอดี
เอาไว้กักเก็บน้ำตามธรรมชาตินะคะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรู้ก่อนร้อนหนาวช่วงเช้าวันนี้ค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมด้วยความเบิกบานสดใสแล้วก็ชุ่มฉ่ำ
เพราะว่าหลายพื้นที่ก็ฝนตกลงมาแล้วนะคะ
ทำให้พวกเรานั้นใจชื้นขึ้นมาทำให้มีความสุขมากขึ้นด้วย
แต่คุณผู้ชมคะฝนตกลงมาแบบนี้มันก็มีอากาศร้อนได้เหมือนกัน
โอกาสที่จะแรงก็มีเหมือนกันนะคะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำได้ในช่วงของฤดูฝนนั้นก็คือ
กักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ในยามที่จะเกิดหน้าแรงภายภาคหน้า

ส่วนเรื่องของสภาพอากาศตรวจสอบกันเป็นประจำทุกวันแบบนี้

มาดูแผนที่ดาวเทียมจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ
เราจะพบเห็นกลุ่มเมฆที่ปกคลุมบริเวณต่างของประเทศไทย
เรียกว่าวันนี้เนี่ยฝนตกทั่วฟ้าได้เต็มปากเต็มคำเลยนะคะ
โดยเฉพาะในช่วงวันสองวันนี้จะมีตกหนักลงมา

ฝนจะลดลงหน่อยแล้วกลับมาตกหนักอีกนะคะ

ลมที่จะมีผลกระทบและอิทธิพลมากก็คือลมทิศตะวันตกเฉียงใต้
พัดเอาความชื้นจากทะเลฝั่งอันดามันนี้มาบริเวณตอนกลางของประเทศนะคะ
ก็ทำให้เกิดฝนฟ้าขนองพายุแล้วก็ลูกเห็บตกได้บางพื้นที่นะคะ
โดยเฉพาะกลุ่มฝนเนี่ยก็จะมีขึ้นประปรายหลายพื้นที่เลยนะคะ
ตรวจสอบกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมสังเกตจากสีฟ้าฟ้าเขียวเหลืองนี่นะคะ
ถ้ายิ่งเขียวยิ่งเหลืองหรือไปทางแดงเมื่อไหร่เนี่ย
แสดงว่ามีโอกาสเกิดฝนได้เยอะมากเลยนะคะ
โดยเฉพาะช่วงบ่ายวันนี้โอกาสเกิดฝนหนักหลายพื้นที่
คุณผู้ชมดูสิคะแทบจะทุกจังหวัดเลย
ตอนกลางมีเว้นว่างบ้างแต่ว่าเดี๋ยวก็จะมีการพัดเอาเมฆ
แล้วก็กลุ่มฝนเนี่ยพาดผ่านทุกพื้นที่เลยนะคะ
เพราะฉะนั้นเฝ้าระวังแล้วก็ตรวจสอบโดยละเอียดนะคะ
จากข้อมูลการคาดการณ์พยากรอากาศของเราทุกภาคเลยค่ะ
ภาคเหนือนะคะมีฝนฟ้าขนองมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้ร้อยละหกสิบของพื้นที่
เฝ้าระวังที่แม่ห้องศรเชียงใหม่เชียงรายลำพูนพยาวแพร่น่านอุตรดิตถ์สุโขทัยและตาก
อุณหภูมิเฉลี่ย ยี่สิบสามถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส

มีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นร้อยละหกสิบของพื้นที่เช่นกัน
อุณหภูมิเฉลี่ยไม่เยอะนะคะสามสิบสี่องศาเซลเซียสเท่านั้น
ส่วนภาคกลางค่ะก็มีทั้งฝนฟ้าขนองมีลมกระโชกแรง
เกิดขึ้นร้อยละหกสิบของพื้นที่แถบจังหวัดราชบุรีสุพรรณบุรีนครสวรรค์ชัยนาธกาญ

ภาคตะวันออกฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้ร้อยละหกสิบของพื้นที่แถบ
ฉะเชิงเซาชนบุรีระยองจันทบุรีตราด
ฝั่งอ่าวไทยคลื่นสูงหนึ่งถึงสองเมตรเช่นกัน
แล้วก็มีฝนตกได้ร้อยละหกสิบของพื้นที่แถบยะลานราธิวาสปัตตานี
แล้วก็แถบจังหวัดทางภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะคะ
ส่วนฝั่งอันดามันมีฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบของพื้นที่นะคะ
แต่ว่าคลื่นสูงมากหน่อย หนึ่งถึงสอง เมตรรวมไปถึงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรค่ะ
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นร้อยละหกสิบของพื้นที่เช่นกันนะคะ
อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหก องศาเซลเซียสพกร่มเอาไว้เพิ่มความปลอดภัยให้กับตัวเองด้วย
ช่วงเช้าตรวจสอบกันแล้วนะคะช่วงเย็นกลับมาตรวจสอบกันใหม่ช่วงนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ